กลับมาสนุกสนานกันต่อช่วงนี้ของกินยังมีให้ได้ติดตามนะ โอ้ดีจังเลยอิ่มน้ำสำราญในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินเมนูพื้นบ้านที่หาทานยากอยู่ที่ตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
เป็นอาหารจีนแบบลูกครึ่ง อ่ายังไง
ครึ่งไทยครึ่งจีนเออครึ่งจานไหม

เอาล่ะไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาเยือนดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่สืบทอดมรดกทางสถาปัตยกรรมอย่างอาคารบ้านเรือนสไตล์ชิโนโปรตุกีสเอาไว้และเปิดตำราอาหารพื้นเมืองที่อำเภอตะกั่วป่างานนี้ได้ลิ้มรสฝีมือชาวตะกั่วป่าขนาดแท้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าท่านที่มาเที่ยวเมืองเก่าตะกั่วป่าแล้วขอแนะนำเมนูอาหารพื้นถิ่นของเมืองตะกั่วป่าค่ะ
ป้าจ้างและป้าถุยคือผู้เผยแพร่อัตลักษณ์ดั้งเดิมของชาวตำบลตลาดใหญ่อำเภอตะกัวป่า
ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตานักท่องเที่ยวที่มาเยือนทั้งเรื่องอาหารและการแต่งกาย
เรียกได้ว่าเป็นปราศชุมชนของที่นี่เลยล่ะค่ะ
ในอดีตที่นี่เป็นชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ค่ะเมื่อแต่งงานกับคนไทยในพื้นที่มีลูกมีหลาน
จึงเรียกว่าบ๊าบายาหยาสืบเนื่องมาจนถึงเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายแบบนี้ค่ะ
และชุดสวยๆที่ป้าจ้างใส่อยู่นี้เรียกว่าชุดบะบาเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมการแต่งกายของเมืองแถบอันดามันเอาไว้ค่ะ
มาดูเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินของชาวตะกัวป่ากันบ้าง
เริ่มกันที่เมนูแรกหมูต้มปลาเค็มวัตถุดิบหลักได้แก่หมูปลาเค็มแล้วก็เต้าหู้ค่ะ
เมื่อตั้งน้ำจนเดือดแล้วก็ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปจากนั้นใส่ขิงตามซึ่งขิงก็มีสรรพคุณช่วยเรื่องการขับลม
มาถึงตัวชูโรงอย่างปลาเค็มต้องผัดกับขิงก่อนหนึ่งรอบเพื่อลดความคาวค่ะ
เมื่อเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยเพิ่มความอร่อยด้วยเต้าหู้
ต้มทิ้งไว้ราวสิบนาทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะหมูต้มปลาเค็มกับเต้าหู้
มาต่อกันที่เมนูที่สองเลยค่ะจอแรงหรือจอแร้งใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
ทั้งน้ำกะทิตะไคร้ส้มแขกหอมแดงขมิ้นกระเทียม
พริกสด ใบมะกรูด กุ้งสด และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปิ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาหารใต้ค่ะ
เมื่อตั้งหม้อหางกะทิจนเดือดได้ที่แล้วก็ใส่สมุนไพรอย่างตะไคร้
ตามด้วยส้มแขกที่มีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยลดคอเรสเตอรอล
และทำให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น
และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกะปิตัวชูโรงของเมนูจอแลง
ใส่นิดหน่อยพอให้มีกลิ่นหอม
จากนั้นตามด้วยหอมแดงซอยกระเทียมขมิ้นที่ทุบพอแตก
จะช่วยให้สีสันของจอแรงน่าทานมากขึ้น
เติมกุ้งลงไปต้มจนได้ที่แล้วโรยหน้าด้วยพริกสดและใบมะกรูด
เรียบร้อยแล้วค่ะจอแรงเป็นอาหารพื้นถิ่นของเมืองตะกั่วป่าพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ
เมนูน้ำน้ำผ่านไปสองเมนู
ถึงคิวของเมนูอาหารผัดแห้งอย่างหมูผัดเคยเค็มกันบ้าง
ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะเตรียมเนื้อหมูสามชั้น
ตะไคร้ น้ำมัน กระเทียมสับ พริกขี้หนูหั่นฝอย
น้ำตาลแล้วก็เคยเค็มที่ผ่านการหมักดองอย่างน้อย สี่สิบห้า วันก่อนนำมาทำเมนูอาหาร
พร้อมแล้วมาลงมือกันเลยค่ะ
ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันค่ะ
ก็ใส่กระเทียมที่เราสับละเอียดเอาไว้ค่ะ เติมน้ำปลา
แล้วก็เอาเคยเค็มเนี้ยลงไปผัดกับกระเทียม
พอได้ที่ก็ใส่ตะไคร้นะคะ
ไข่เค็มกับตะไคร้เข้ากันดีแล้วนะคะก็ใส่หมูค่ะ
ผัดหมูให้เข้ากับเครื่องนะคะ
เรียบร้อยแล้วทีนี้ตกแต่งด้วยใบมะกรูด แล้วก็ใส่พริก
เมนูที่สามเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทานได้ค่ะ
หากคุณผู้ชมอยากทานอาหารพื้นถิ่นที่คนพื้นถิ่นแท้ลงมือทำเองแบบนี้
ก็เชิญที่ตะบนตลาดใหญ่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาได้เลยจ้า
รับรองว่าอร่อยแน่นอน
แม่พังงาของดีของเด็ดเขาเยอะจริง
เขามีทั้งอาหารพื้นเมืองอาหารพื้นถิ่นอาหารดัดแปลงอันต่างมากมายน่าสนใจที่สุดเลย
เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูความแปลกของสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าหมาหรือว่าสุนัขนี่แหละ
ปกติเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าหมาล่าเนื้อ
แต่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูหมาล่าแย้ครับ

สุดยอด เจ้าสิงหา หมาล่าแย้ เป็นหนึ่งเดียวพันเดียวในโลกนี้ ที่ สามารถล่าแย้โอ้กระโดดอย่างกับจิงโจ้ แล้วดูตอนมันคุ้ยดินนะ โอ้โห นี่นี่นี่พอดมเจอปุ๊บมันคุ้ยตะกุยแบบไม่ยั้งเลยอะโอ้โหนึกว่าตัว ตุ่น ค่ะ อืม โอ้ โฮ เอา
มุดเข้าไปด้วยอะ โอ้โหจมูกขึ้นมานึกว่าตัวตุ่น
เป็นสุนัขครึ่งตุ่นนะฮะ หาแย้อย่างเก่งเลยจะบอกให้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นไปถามเจ้าของก็คือคุณสถาพรระวิสิทธิ์นะครับเจ้าของของเจ้าสุนัขตัวนี้ก็เล่าว่าในการออกหาแย้แต่ละครั้งนะครับจะพาเจ้าสิงหาไปด้วยเจ้าสิงหาจะรู้ทันทีว่ารูไหนมีแย้อยู่ มันเข้าไปขยับไปใกล้ๆดเออ อา แล้วก็ทำการมหนึ่งทีฟึดฟัดฟึดฟัดพอรู้ปั๊บก็จะคุยตะกุยตะกายแบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่าช่วยเจ้าของในการ
เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับนี่ตะกุยเละเทะไปหมดเลยแหละครับ
โอ้โหนี่ สุดท้ายก็หามาจนได้เจ้าของก็นี่แหละครับ
ได้แย้กลับไปเอาไปทำอาหารนะครับ
อาหารเนี่ยนะที่ทำมาจากแย้เนี่ยชาวอีสานเขารู้จักกันเป็นอย่างดี
แล้วก็มีหลายเมนูแหละที่เขาทำทานกัน
จะปิ้งจะย่างจะอะไรแล้วแต่แต่ว่าเจ้าสิงหานี่สุดยอดจริง

ว้าวเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลานะคะ
เราก็จะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศสวยของทะเลหมอก
บนบริเวณยอดควรเจดีที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาค่ะ

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วเจอกันใหม่
วันพรุ่งนี้เจอกันนะตลอดข่าวเช้านี้แปดโมงสี่สิบห้า
ไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ